เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมปฏิพัฒน์สันติพาดา
ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิศนุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล
อภิปรายให้สภาแห่งนี้เห็นถึงความล้มเหลวและคอลลับชั่น
ของรัฐบาลชุดนี้ในการปกปิดข้อมูลโรคระบาดในสุกร

ทำให้เกษตรกรลายย่อยลายกลางต้องประสบปัญหาอย่างรุนแรง
บริหารราชการโดยเอื้อกลุ่มทุนใหญ่
ทำให้ตอนนี้ประชาชนทุกคนจะต้องเจอกับสถานการณ์ของแพง
ค่าแรงถูกและจะเป็นอย่างนี้ไปต่อเนื่องยาวนาน
นี่คือการที่ทุกคนจะต้องรับภาระจากระบบที่ล้มเหลว
ด้วยเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคน

ท่านประธานครับเรายังไม่ลืมเหตุการณ์เนื้อหมูที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้า
หมูเนื้อแดงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ขยับทุกเดือนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท
และร้ายแรงที่สุดในเดือนมกราคมคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบ บาท
สาหัสก็คือหมูสามชั้น สองร้อยหกสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ
สวนทางกับดัชนีราคาเนื้อสุกรของโลก

ราคาเนื้อหมูเนี่ยหยุดปรับตัวขึ้น
แล้วค่อยปรับตัวลงจุดตัดสำคัญ
อยู่ที่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้า
เป็นวันที่ประเทศไทยยอมรับโดยกรมประสุทธิ์
และมีการตรวจสอบการกักตุลเนื้อสุกรในห้องเย็นต่าง
ถ้าไม่มีการเปิดเผยในวันที่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับ
ราคาหมูอาจจะทะลุไปถึงสามร้อยบาทก็ได้
ตอนนี้หมูอยู่เต็มห้องเย็นไปหมดครับ
ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นมา
ตรวจพบหมูในห้องเย็นไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก แห่ง
มีหมูเก็บอยู่ ยี่สิบสี่จุดหกหก ล้านกิโลกรัมเป็นอย่างน้อย
ประธานครับ รัฐบาลออกมาเคลมผลงานทันที

แต่ผมอยากจะบอกท่านประธานและพี่น้องประชาชน
ว่านี่มันคือละครตบตาคนไทยทั้งประเทศ
เพราะจริงแล้วคณะรัฐมนตรีรู้มานานแล้ว
ทำให้มีคนแค่จำนวนเล็กกลุ่มเดียวในประเทศไทย
และแสวงหาความมั่งคั่ง
เหยียบย่ำพี่น้องประชาชนผู้บริโภคและเกษตรกรลายย่อย
ที่ตอนนี้หลายคนล้มละลายหนี้สินท่วมหัว
บางคนเส้นเลือดในสมองแตกตายที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ความเสียหายย่อยยับที่เกิดขึ้นในฟาร์มขนาดเล็ก
แต่กลุ่มทุนใหญ่ไม่กระทบกระเทือนอะไร
มีหมูขายไม่อั้นกำไรมหาศาลส่งออกทะลุเป้า
ตอนนี้ทุกคนต้องวิ่งหาหมูจากทุนใหญ่
เพราะไม่มีหมูของลายย่อยขายแล้วกินรวบเบ็ดเสร็จ
กรมประสุทธิ์ทำตัวเลขล่าสุดชี้แจงในกรรมธิการ
มีการเพิ่มกำลังการผลิตการขยายฟาร์มของขนาดฟาร์มขนาดใหญ่เต็มไปหมด
เพราะรู้มาตลอดว่ามีการระบาดและถ้าใครมีหมูในปลายปีนี้
และตลอดทั้งปีนี้นี่คือเวลาของการทำกำไร
ท่านประธานครับทั่วโลกมีองค์ความรู้และแนวปฏิบัติ
ความโปร่งใสในการรายงาน ประเทศนี้ไม่มีสักอย่าง
ทำตรงข้ามทั้งหมดไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีความร่วมมือ
และมีแต่การปกปิดเพราะมีธงอย่างเดียวคือตั้งเอาไว้ว่าทำยังไงก็ได้
ให้ประเทศไทยไม่รู้ว่ามีการระบาด
ผมกล้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ ขอให้พี่น้องดูสไลด์ต่อมานี้นะครับ
ปีหกสองครับ เราพูดเรื่องนี้ในญัตติไปเรียบร้อยแล้วว่า
วันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับทางด้านซ้ายมือได้มีการแต่งตั้ง
คณะกรรมการอำนวยการป้องกันควบคุมและกำจัดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร
หนังสือฉบับนี้อ้างอิงถึงสามคนครับท่านประพัฒน์ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ
คนแรกก็คือนายกรัฐมนตรี คนที่สองคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และคนสุดท้ายคือรองนายกรัฐมนตรีจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รู้เรื่องมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วมีการประชุมเรียบร้อยแล้ว
อย่ามาอ้างว่าไม่รู้เรื่อง
ท่านประธานครับ ต่อถ้าการระบาดในปีหกสองซึ่งอย่างน้อยนะครับ
มีในภาคเหนือแน่นอนและมีที่จังหวัดนครพนมแน่นอน
และมีการปกปิดข้อมูลในเบื้องต้นผมรับได้
ไม่ได้บอกว่าถ้าเราจะต้องเจอโรคระบาดแล้วเราต้องประกาศทันที

แต่เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในปีหกสาม
ปีหกสามนะครับมีสุกรตายมีการทำลายหมูในภาคเหนือจำนวนมหาศาล
สหกรณ์เชียงใหม่ลำพูนพังย่อยยับ
ปีหกสามถึงหกสี่ คอลโมมีการออกค่าชดเชยทำลายหมูไปสามครั้ง
รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านบาท ทำลายหมูไป สามแสนตัว
และบอกว่าเป็นการทำลายหมูด้วยโรคเพิร์ส
ท่านประธานครับก่อนหน้าปีหกสองนะครับ
ประเทศไทยไม่เคยทำลายหมูด้วยโรคเพิร์สหลักแสนตัวมาก่อน
เพิร์สเป็นโรคประจำถิ่นมีวัคซีน
แล้วมาอ้างว่าเป็นโรคเพิร์สเรื่องนี้เป็นตลกห่วยที่ใครก็รู้
ท่านประธานครับเรื่องต่อมานะครับ
จบปีหกสามทั้งที่มีการระบาดอย่างกว้างขวางไปเรียบร้อยแล้ว
หมูตายไปสามแสนกว่าตัวแล้ว แต่จบปีจัดงานแบบนี้ครับท่านประธาน
ปีหกสามจัดงานเฉลิมฉลองนะครับเฉลิมชัยยิ้มรับผู้เลี้ยงสุกรปลื้ม
มันจะไม่โตส่งออกโต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงครับรอบประเทศเขาติดกันหมด
แล้วดูท่านอธิบดีนะครับยืนยิ้มแถลงการแบบนี้ในปีหกสาม
ผมนึกว่าท่านเป็นผู้จัดการบริษัทนะครับเนี่ยนี่อธิบดีนะฮะ
นี่คือการส่งผลที่ทำให้ปีหกสี่คือหายนะของคนที่เลี้ยงสุกรและผู้บริโภคทั่วประเทศ
ปีหกสามปกปิดข้อมูลไว้ จนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเสียหายย่อยยับ
และในกลางปีหกสี่การระบาดลงมาที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันตก

พอมันมีการระบาดมหาศาลขนาดนี้
สิ่งที่ผู้เลี้ยงต้องทำคืออะไรครับสไลด์ลงครับ
ก็คือการขายหมูถูก
ตัวหนึ่งขายกันสามร้อยห้าร้อย
วิ่งจับหมูกันทั้งวันทั้งคืน
รีบชำแหละขายเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกทำลาย
และนี่คือเวลาที่โหดร้ายที่สุด
กดขี่ราคาของผู้เลี้ยงสุกรที่หน้าฟาร์ม
ถ้าไม่ขายก็ไม่ยอมจับ
หมูก็จะกินวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่แพงขึ้นทุกวันทุกวัน

สุดท้ายเกษตรกรก็ต้องจ่ายก็ต้องยอมขายตัวสามร้อย
ลูกหมูนี่ขายยี่สิบบาทนะครับ
แล้ววิ่งจับกันทั้งวันทั้งคืนเชื้อกระจายไปทั่วประเทศ
ท่านประธานนี่คือความโหดร้ายในปีหกสี่
ที่ประธานที่รัฐบาลยังท่องอยู่คำเดียว

ขนกันทั้งวันทั้งคืนแล้วมันจะผ่านด่านกักสัตว์ได้ยังไง
เพราะหมูทุกตัวที่ออกจากพื้นที่ระบาดจะต้องเจาะเลือด

คันละ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ช่วงเร่งนี่คันละหมื่นนะฮะ
เนี่ยครับความมั่งคั่งการลีดเลือดจากปู
กดขี่ข่มเหงนั้นเกิดขึ้นทั่วประเทศ
ภาคีคณะบดีคณะสัตวแพทย์ทนไม่ไหวนะครับ
จริงไม่ใช่หน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่จะรายงานผลโลกเลย
เป็นหน้าที่ของสถาบันสุขภาพสัตว์กรมประสุทธิ์
แต่ภาคีคณะบดีสัตวแพทย์ทนไม่ไหว
มีมติให้แล็บของมหาวิทยาลัยรายงานผลถึงกรมประสุทธิ์นะครับ
และออกเป็นจดหมายไปถึงกรมประสุทธิ์วันที่สิบธันวาคม
ของจุฬาอย่างน้อยเจ็ดสิบสี่ตัวอย่าง
อันนี้ของเกษตรนะครับท่านดูในสไลด์ได้เลย
วันที่สามธันวาคม มีการส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์

ผมไม่เชื่อนะฮะว่าเราจะสามารถหมกเม็ดข้อมูลอย่างนี้ได้
นี่ผมไปขุดซากหมูที่จังหวัดนครปฐมไปกับสสมิ้นนะฮะ ที่นครปฐม
ขุดซากหมูที่ตายตั้งแต่กลางปีหกสี่ฝังอยู่ใต้ดินเอากระดูกไปตรวจ
ท่านประธานครับขุดไปนี่ไม่ได้เจอซากหมูเหม็นเน่านะฮะ
ขุดไปนี่เจอกรมประสุทธิ์เหม็นเน่านะครับ
แต่หมูหายไปเป็นล้านล้านตัว
เกษตรกรเจ๊งพังพินาศคนเลี้ยงหมูหายไปสองแสนลาย
รองนายกจุลินบอกไม่รู้
นายกรัฐมนตรีบอกหมูหายไปไหนไปหาไอ้โม่งมา
เนี่ยฮะผมเอาไอ้โม่งมาให้ดูแล้วฮะ
ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรี
มีน้ำยาและมีปัญญาปรับคอลโลมอหรือไม่
ถ้าถ้าลอยตัวไร้ความรับผิดชอบแบบนี้
รัฐมนตรีท่องแต่ไม่รู้ไม่รู้เป็นคุณประวิทย์กันไปหมด
แล้วก็กลายเป็นว่าจัดงานตบตาพี่น้องประชาชน
นายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบต่อคณะรัฐมนตรีแบบนี้ยังไง
ถ้าปรับคณะรัฐมนตรีไม่ได้ท่านก็ไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานครับ ความน่าอับอายไปกันใหญ่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเอกสารทั้งหมดผมส่งให้ท่านประธานนะครับ
แล้วฝากวางไว้ที่โต๊ะนายกด้วยนะครับผมกลัวไปไม่ถึง

ส่งหมูชีสออกไปกัมพูชาอับอายขายขี้หน้าขอสไลด์ครับ
อันนี้นะครับส่งหมูมีชีวิตออกไปกัมพูชา
กรมปศุสัตว์กัมพูชาตรวจเจอนะครับ กลายเป็นข่าวกลายเป็นความขายขี้หน้าของประเทศ

ต้องให้แหลบกัมพูชามาเตือนเรานะครับ
ท่านประธานปกติผมไม่ได้อภิปรายเดือดอย่างนี้นะ
ผมโกรธจริงๆว่ามันอะไรกันนักกันหนา
แล้วมันเล่นละครอะไรมันเป็นละครที่ไม่มีใครเชื่อนะครับท่านประธาน
เพราะสุดท้ายกว่าจะมายอมรับกันก็ทำซะเสียไม่ได้

คมนะครับกรมประสุทธิ์เจอเชื้อ

พอยอมรับว่ามีเชื้อเนี่ยภายในยี่สิบเอ็ดวัน เจอเชื้อไปทั่วประเทศ
มันไม่ใช่เพิ่งกระจายวันที่สิบครับท่านมันอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว
แบบนี้จะให้พวกเราเข้าใจรัฐบาลเป็นอย่างไรนอกจากการปกปิดข้อมูล
แล้วปกปิดไปทำไม คำตอบก็อยู่ในงานเลี้ยงในปี หกสาม
ที่ท่านรัฐมนตรียิ้มร่าการส่งออกโต สี่ร้อย
ขอสไลด์ครับ ท่านดูกราฟนี้ก็รู้ ปกติไม่ได้มีปัญญาส่งออกขนาดนี้หรอกครับ
แต่ดูปี หกสอง หกสาม นะครับ กราฟขึ้นไปแบบนี้เลยฮะ โตขึ้นไป
ส่งออกทั้งสุกรชำแหละส่งออกทั้งสุกรมีชีวิต
ก็รอบข้างมันไม่มีหมูไงฮะอันนี้คือเวลาในการตักตวง
ผมเข้าใจนะฮะว่าตอนนั้นอาจจะต้องปกปิดบ้าง
เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าท่านประกาศโลกนี้ตอนต้นปี หก
ผมยังพอรับได้ แต่ปีหกสี่จนหมูพังพินาศไปขนาดนี้
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว สไลด์ลงเลยครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างกับสถานการณ์นี้
ยังปล่อยให้รัฐบาลและกรมปศุสัตว์ที่เป็นดินแดนสนธยาปกปิดข้อมูลแบบนี้
สิ่งที่เราเจอในอนาคตอันใกล้คืออะไรครับ
ประการที่หนึ่งคือทุนใหญ่จะกินรวบผูกขาดการผลิตเนื้อสุกรได้ทั้งหมด
เพราะตอนนี้โรคระบาดนี้ได้ทำลายฟาร์มเล็กฟาร์มกลางฟาร์มย่อยไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นทุนใหญ่จะเข้ามาควบคุมปัจจัยการผลิตได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
วัตถุดิบอาหารก็ควบคุมได้พันธุกรก็ควบคุมได้
เทคโนโลยีป้องกันโรคก็ควบคุมได้ ควบคุมได้ถึงขั้นแผงขายในตลาดสด
เพราะไม่มีหมูของคนอื่นจะไปขาย คุมเบ็ดเสร็จ
ปกติจะต้องมีทุนเล็กทุนกลางทุนย่อยเพื่อถ่วงดุลราคากับบริษัทใหญ่
ตอนนี้วงการวงจรราคาแบบนี้จบแล้วครับท่านประธาน

ต่อมานะครับ ถ้าระบบในกรมปศุสัตว์เป็นแบบนี้
การระบาดของโรคอุบัติใหม่
จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกปี
เพราะมันมีวงจรอุบาตของการปกปิดข้อมูลเหมือนเดิม
ปีเจอไปสามโรคจากแอฟริกาล้วนเลยฮะ
กาฬโรคม้า Lumpy Skin African Swine Fever
รวมแล้วเบาะห้าหมื่นล้านบาท
แต่ท่านประพัฒน์ครับปีนี้เตรียมเจอหวัดนกนะฮะ เอช ไฟว์
ตอนนี้สิ่งที่พูดกันเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ
เจอที่นั่นเจอที่นี่
แต่ปกปิดข้อมูลรายงานผลไม่ได้เดี๋ยวกระทบวงการไก่

ถ้าคนตายเป็นคนจนคนไม่สำคัญ
ก็จะเป็นแค่ศพศพหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไร
แล้วก็เราจะมีหวัดนกในประเทศไทยแน่นอน
ประการที่สามคือถ้าเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป
วงการวิชาชีพของสัตวแพทย์จะหมดความน่าเชื่อถือ
และทำให้มาตรฐานตกต่ำทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ
ผมเข้าใจสัตวแพทย์สัตวบาลทุกท่านนะฮะ
และเห็นใจเกษตรกรด้วยว่ามันรายงานผลช่วงแรกไม่ได้
แต่ตอนนี้เนี่ยฮะทุกคนมันดิ้นลนจนทุกคนตายกันหมดแล้วครับ
เป็นวันที่เราจะต้องเงยหน้าสู้กับความอายุติธรรม
กดขี่วิชาชีพของเราอยู่
เพื่อศักดิ์ศรีจริยธรรมและก็จัญญาบันของวิชาชีพ
ถ้าเราไม่กล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้อง
ความพยายามที่จะทำให้วงการสัตวแพทย์ไปสู่ระดับนานาชาติได้

และถ้าเราเกษตรแล้วสัตวแพทย์หลายคนที่อยากจะรายงานผลนี้
ก็เจอว่าวงการนี้มันมีมาเฟียเยอะเหลือเกิน
เฟียระดับฟาร์มมาเฟียระดับกระทรวง มาเฟียระดับกรม
ระบบมาเฟียแบบนี้ครับทำให้วงการประสุทธิ์เราย่อยยับ
ทุจริตคอลลับชั่นเกิดขึ้นทุกระดับ
ในระดับของประสุทธิ์จังหวัด
ในด่านกักสัตว์ทั้งในแล้วก็ระหว่างประเทศ
ผมถามนายกรัฐมนตรีอย่างนี้เลยครับ
นายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบปกปิดในการปกปิดข้อมูล
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ความช่อฉนของกระทรวงประสุทธิ์
ที่ทำให้ประเทศเราเสียหายขนาดนี้ได้ยังไง
คุณประยุทธ์บอกให้ผมเอาไอ้โม่งออกมา ก็นั่งอยู่ข้างๆกัน
และถ้าคุณหาไอ้โม่งไม่เจอนายกก็ไปส่องกระจก
นี่คือความรับผิดชอบของท่าน
ถ้าพักเก้าไกลเป็นรัฐบาลนะครับ
เราจะชั่งน้ำหนักระหว่างการประกาศโรค
กับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรอบครอบโปร่งใส
และเราขอเสนอทางออกที่หวังว่ารัฐบาลจะฟังบ้าง
ข้อแรกครับ เราต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างน้อยสามด้านด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งคือเราต้องทุ่มเทวิจัยและศึกษาแนวทางในก
ในเรื่องของวงจรการผลิต ระบบนิเวศทั้งหมดของการปศุสัตว์
การกระจายสุกรแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุกร
ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลในมือว่าตกลงแล้วประเทศไทยมีหมูเท่าไหร่วิ่งจากจังหวัดไหนไปจังหวัดไหนบ้างทุกคนปกปิดหลบหนีภาษีหมดบริษัทใหญ่
เราจะปิดวาวที่ไหนเราจะหยุดส่งหมูที่ไหน
ที่ผ่านมาทำไมเขาต้องระบายหมูกันครับก็มันไม่มีใครมีปัญญาทำลายฮะ
แม่หมูตัวหนึ่งหนักสองร้อยห้าสิบจะฝังดินก็ยากโยนลงบ่อเนี่ยบ่อเต็มแล้วนะฮะ
ให้จราเข้กินเนี่ยจราเข้อ้วกแล้วนะฮะ มันไม่มีใครจะสามารถฝังหมูเป็นล้านล้านตัวในประเทศนี้ได้
เพราะรัฐบาลปล่อยภาระในการทำลายซากสุกรไปให้เกษตรกรทำเอง
ก็เลยต้องวิ่งขายกัน ยี่สิบ บาท ร้อย บาท
แต่ถ้าไม่มีการมานั่งคุยกันสุดท้ายกรมปศุสัตว์เหมือนเป็นแผนกหนึ่งของบริษัทใหญ่เท่านั้นเอง
เมื่อเราท่านประธานครับข้อที่สองคือเราต้องวางแผนมาตรฐานในการฟื้นฟูและพัฒนาฟาร์มรายย่อยให้ได้
ตอนนี้นะครับกรมปศุสัตว์จะต้องผนึกกำลังกับสมาคมสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มและมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ
แล้วเดินทางร่วมกับเกษตรกรรายย่อย ช่วยเขาในการลงทุนเป็นเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยอย่างน้อยสามปี
และทำให้ฟาร์มลายย่อยกลับมาให้ได้
เทคโนโลยีออนไลน์เข้าไปช่วยเพื่อให้การเดินฟาร์มคอนแทคสัตว์นั้นมีน้อยที่สุด
อันนี้นะฮะถึงจะเรียกว่าวาระแห่งชาติ
ไม่ใช่วาระของการปกปิดแห่งชาติ
ท่านประธาน เรื่องของวัคซีน ก็เป็นปริศนาว่าได้หรือไม่ได้
ให้วัคซีนเป็นของที่เกษตรกรจะเข้าถึงได้
และถ้ามันใช้ไม่ได้ผลก็ต้องกล้ายอมรับว่าไม่ได้ผล
อันนี้ต่างหากวาระแห่งชาติ

จะทำให้ประเทศไทยยังมีอนาคตสำหรับเกษตรกรลายย่อย
ถ่วงดุลราคากับรายใหญ่อยู่
ในการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรม
มีระบบการพัฒนาประสุทธิ์และการเฝ้าระวังโรคที่มีประสิทธิภาพ
กระดับมาตรฐานฟาร์มการตรวจวินิจฉัยของห้องปฏิบัติการ
ให้เป็นที่ยอมรับของนานาชาติได้
ถ้ารัฐบาลคิดเล่าไปทำผมจะถือว่าเป็นประโยชน์

ถ้าไม่ทำแล้วยังขวางการทำแบบนี้
ก็ออกไปได้เลยครับยุบสภาให้ประชาชนเลือกรัฐบาลชุดใหม่ครับ